คุณผู้ชมคะพูดถึงสายมูอีกหนึ่งสาวนี่ก็มูไม่แพ้กันจ้ะ
สำหรับน้องแป้งร่ำศิวรารีนะคะลูกทุ่งสาวคนสวยคนนี้บอกเลยว่า
นางก็เดินสายไปไหว้ทุกที่เพื่อขอพรให้ซิงเกิ้ลนี้มันปังปังปัง
โดยลูกทุ่งสาวบอกกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่า
ขณะเดินทางที่มาฝากผลงานเพลงใหม่ของตัวเองเนี่ย
เขาบอกว่าเขาเป็นคนที่เชื่อเรื่องนี้มาก

เขาก็เดินสายไปไหว้ตามสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างที่ตัวเองนับถือ
รวมไปถึงไปไหว้ขอพรกับพระในบ้านอย่างคุณพ่อคุณแม่ด้วย
เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลนั่นเองนะคะ

ก็คือแบบชอบทางชอบทางท่าน มีทางเทพอะไรอย่างนี้ค่ะไหว้พระอะไรอย่างนี้ค่ะเชื่อ
แล้วก็ไปมูเตลูคือไปไหว้บรรพบุรุษที่แบบว่าเป็นเหมือนแบบว่าเป็นครูหนังใหญ่ของครอบครัวหนู
ขอให้เหมือนแบบว่าให้มันผ่านไปได้ด้วยดีอะไรอย่างนี้

คิดสิ่งใดก็ขอให้สมพันธ์ปรารถนา

ไม่กล้าบนขนาดนั้นแต่ว่าคือแค่ขอพรอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือขอให้เหมือนแบบว่าสำเร็จสิ่งที่หนูหวังตั้งใจอะไรอย่างนี้
มันเป็นของคู่กันนะเรื่องของการมูเตลูกับศิลปินแบบนี้นะคะ
เจ้าของเพลงฮิตคิดถึงจุงเบยอดทนรออีกนิดนะคะ
เพราะเจ้าตัวบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าตอนนี้เนี่ยกำลังวางแผนที่จะกลับมาร้องเพลงอีกครั้ง
หลังจากที่หันไปทำธุรกิจเสริมความงามเพราะตอนนี้ก็คิดถึงการจับไมค์ร้องเพลงบนเวทีหนักมากแล้วนะคะ
คือหลายคนศิลปินหลายคนห่างหายจากการร้องเพลงไปนาน
เพราะว่าพิษโควิดนี่แหละนะคะตอนนี้ก็เริ่มจะมีงานการกลับมา
ช่วงนี้เริ่มกลับมาแล้วนะนะคะแฟนก็ต้องรอติดตามกันด้วยนะจ๊ะ ถูกต้อง